แต่หลายคนมีปัญหาในตอนนี้ก็คือยังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาล
ยังไม่มีสถานที่ที่จะไปรักษา

ใช่ก็ต้องแยกตัวออกมาก็ต้องกักตัวเอง

ไม่กล้าอยู่ในบ้านร่วมกับคนในครอบครัวไงคะ
บางทีบ้านก็ไม่รู้จะไปกักตรงไหนของบ้านอะนะฮะสอนอนางเลิ้งเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับมีคนไปเจอนี่ฮะมุ้งสีฟ้ามุ้งครอบแบบนี้คุณป้าท่านหนึ่งนั่งอยู่ในมุ้ง
เกิดอะไรขึ้นคือคุณป้าเนี่ยติดโควิดอยู่ห้องเช่ากับลูกสาวสองคน
ถ้าจะกลับไปอยู่ที่ห้องเช่าก็กลัว
เดี๋ยวลูกสาวจะติดไปด้วยไม่รู้จะไปไหน

คุณป้าบอกว่านี่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีที่จะไปรักษาเนี่ย

หน้าธรรมเนียบเลยนะนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
แต่เมื่อคืนนี้มีคนมารับไปโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณป้าท่านนี้อายุหกสิบปีนะฮะ
ทางกลุ่มเส้นได้ที่เขาจะดูแลเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ย
หลังจากทราบข่าวก็มาประสานมารับไปโรงพยาบาลเรียบร้อย
คือคุณป้าเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมแถวเขตพระนครนะฮะ
อยู่กับลูกสาวสองคนในห้องเช่าที่บางพลัดนะฮะ
ก็ตัดสินใจมานอนที่นี่คือทางลูกสาวบอกว่าไม่ได้ไล่แม่ออกจากบ้านนะ
ตอนที่รู้ว่าแม่ติดโควิดเนี่ยจากที่โรงแรมเนี่ย
ทีแรกแม่ก็กักตัวอยู่ที่โรงแรมก่อนแล้วก็ไปตรวจ
พอไปตรวจเอาติดแม่ก็ไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าอยู่ห้องเช่ากับลูกสองคน
นี่เราไปเจอลูกสาวมาลูกสาวก็พยายามติดต่อโรงพยาบาลต่างโทรไปหนึ่งหกหก
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้รอให้รอให้รอ
แม่ก็ไม่รู้จะรอที่ไหนแม่ก็ไปรอตามข้างถนน นะ
ค่ำไหนนอนนั่นตามข้างถนนเนี่ยสองคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ฝนตกก็มีบางคืนจนล่าสุดเมื่อคืนก็เลยมาอยู่ที่โรงพักที่สอนอนางเลิ้งนะ
แล้วแม่ก็มีไข้ปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่ลูกสาวเล่าไว้นะฮะ
ก็โทรไปทุกสายที่เขาบอกเลยค่ะไปทุกเพจไปเมนทุกเพจไปทุกที่ที่เขาบอกให้ไป
แล้วแล้วแต่ว่าแม่ตั้งแต่คืนที่รู้ผลนะคะแม่ก็ต้องนอนข้างถนนเพราะว่าแม่แม่โดนไล่ออกมา ไม่ให้กักตัว
มันก็ไม่มีที่กักตัวกลับบ้านก็ไม่ได้
เขาบอกว่าต้องก็ต้องนอนข้างถนนไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีที่กักตัว
เขาก็นอนอยู่แถวนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน
แต่หนูก็พยายามช่วยเพราะว่าไม่อยากให้แม่นอนข้างถนนแล้วอยากให้แม่ได้เตียง
แม่กับหนูก็เข้าใจตรงกันว่ากลับหอไม่ได้เพราะว่าหอมันก็เล็กอะ
ถ้ากลับหนูก็เสี่ยงจากที่เสี่ยงอยู่แล้วก็เสี่ยงมากกว่าเดิม
ก็เลยมานอนแถวนี้เลย ที่เห็นมุ้งเห็นเสือเนี่ยคือสอนอนางเลิ้งนะฮะ ค่ะ
ท่านช่วยนะครับ ท่านเห็นว่ายังไม่มีโรงพยาบาลท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงตำรวจ ค่ะ
ก็เลยให้อยู่ที่นี่แต่เมื่อคืนก็ประสานกันเรียบร้อยทางกลุ่มเส้นได้เนี่ยก็ประสานอีกทีนึง
ก็มีรถของโรงพยาบาลมารับไปแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามก่อนนะฮะเดี๋ยวตรวจอาการแล้วก็รักษากันต่อไป
ภูมิกับการสอนอนางเลิ้งพันตำรวจเอกนิมิตนูโพนทองบอกว่า คือเจอคุณป้าเนี่ยเดินร้องไห้มาที่โรงพัก
ถามว่าเป็นอะไร คุณป้าบอกว่าติดโควิดมา ก็เลยเอาอย่างนี้โอ้โหไม่รู้ตอนนั้นจะไปไหน อยู่ด้านในโรงพักไม่ได้แน่
ก็เลยให้อยู่ที่หน้าโรงพักให้นั่งพักไปก่อนแล้วก็เอาเสื่อเอามุ้งข้าวปลาอาหารมาให้นะครับแล้วก็ประสานนะจนมีกลุ่มที่เขาช่วยเหลือด้านนี้มาช่วยส่งต่อไปโรงพยาบาล
ก็เดินเดินมาคนเดียวมาเข้าประตูโรงพักจังหวะนั้นผมก็เดินลงมาจากสอนอก็เห็นคุณป้าก็ถามคุณป้าว่าคุณป้าป้ามาทำอะไรคุณป้าก็บอกว่าคุณป้าติดโควิดแล้วก็ ไม่ได้เข้าบ้านมาสองวันแล้วเพราะว่ากลัวจะไปติดลูกนอนข้างทางมาสองวันแล้วทุกคนเลยนะ ทุกคนที่ที่อยู่ที่อยู่เมื่อวานเนี่ยก็ต่างคนต่างโทรหาหน่วยงานต่างๆที่ตัว
จากเบอร์ เบอร์ทุกเบอร์ที่ที่เราโทรพยายามโทรก็ ก็ได้รับความร่วมมือว่าเขาก็พยายามประสานต่อกันให้จนสุดท้ายก็ก็มีกลุ่มจิตอาสาเส้นได้มามา มาช่วยประสานอีกแรงหนึ่ง
หรือเป็นญาติพี่น้องเราทำไงสถานีตำรวจแห่งเนี้ยก็เกิด

คอยประสานคอยรับส่งคอยหา

อยู่ในรถ แล้วผู้หญิง อืม
ท้องเจ็ดเดือน สามีด้วย ครับ
ไม่กล้าอยู่ในบ้านกลัวคนในครอบครัวจะติด
โควิดสิบเก้าไปด้วยไปอยู่ในรถค่ะเนี่ยไปอยู่ในรถกันจริงจริง
อยู่ในรถเลยนะ อยู่ในรถแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือแล้วนะคะ
เขาก็ใส่ชุดพีพีอีไปช่วยเหลือเนี่ยทั้งคู่อยู่ในรถแบบนี้
อยู่ในรถมากี่วันแล้วรู้ไหมคะสี่วัน สี่วันเหรอ
รอมาสี่วันเขาบอกแบบนี้ค่ะดูสิคะผู้หญิงท้องด้วยนะคะ
เจ็ดเดือนสามีด้วยนะคะ ทางเพจ เฟซบุ๊ก เส้นได้ได้รับแจ้งก็เลยมาช่วย
คลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์คนเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจจริง
ว่าโอ้โหถึงขั้นต้องมากักตัวมาใช้ชีวิตกันในรถ
รอเตียงรอโรงพยาบาลสี่วันแล้วค่ะ คุณป้าก็ไปนอนข้างโรงพักเลยใช่
โอ้โหเราอาจจะต้องมาจริงจังกันมากขึ้นเรื่องของการหาวิธีการกักตัวในพื้นที่
หรือว่าในบ้านหรือว่าในชุมชนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ในช่วงของการรอเตียง
ใช่ไหมเพราะว่าที่สำคัญก็คือแต่ละบ้านเนี่ยบางบ้านเขาก็ไม่ได้พร้อมในการที่จะแยกมากักตัว
ใช่ค่ะกรณีนี้เราเคยพูดไปในช่วงต้นต้นที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่มันกลับมามีปัญหานี้อีกรอบหนึ่งไงคะเนื่องด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ย
จำนวนตัวเลขมันสูงมากจริงๆ ใช่แล้วฮะท่านผู้ชมครับต้องช่วยกันต่อไปนะครับ